จากสิทธิประโยชน์ต่างจากการใช้บริการผ่านบัตรต่างแล้ว
เรื่องของความปลอดภัยเป็นเรื่องสำคัญ
ที่ทำให้ผู้ใช้บริการนั้นเลือกใช้บัตรแทนเงินสด
ไทยจึงมีการพัฒนาเป็นระบบขึ้นมานะครับ
รองรับนโยบายของธนาคารแห่งประเทศไทยในการเปลี่ยนไปสู่สังคมไร้เงินสด
จะเป็นอย่างไรติดตามพร้อมกันจากรายงานครับ
กำลังจะกลายเป็นที่รู้จักของผู้ใช้บริการทางการเงิน
ซึ่งจะทำหน้าที่ประมวลผลการชำระเงินในประเทศ
พร้อมทั้งสร้างเครือข่ายระบบชำระเงินใหม่
เพื่อรองรับการชำระเงินอิเล็กทรอนิกส์ในประเทศไทย
ตามนโยบายของธนาคารแห่งประเทศไทย
ธนาคารแห่งประเทศไทยก็พยายามผลักดันให้มีเรื่องระบบชำระเงินในประเทศเกิดขึ้น
และที่สำคัญก็จะเห็นว่าการใช้บัตรเดบิต
นะครับในการทำธุรกรรมต่างๆที่เป็นธุรกรรมในประเทศเนี่ย
ก็ควรจะมีการดำเนินการเฉพาะในประเทศ
อันนี้เป็นเกณฑ์เรียกว่าเป็นตัวกฎหมายที่ออกมา
ก็เลยเป็นที่มาของการจัดตั้งนะครับระบบชำระเงินในประเทศ
ที่เราเริ่มจะคุ้นหูกันมากขึ้นนี่แหละครับ
ซึ่งเป็นผู้ให้บริการเครือข่ายการชำระเงินระดับโลก
และมีฐานลูกค้าบัตรเดบิตที่ใหญ่ที่สุดในโลก
ทำให้ผู้ใช้บัตรสามารถนำไปใช้จ่ายได้ใน หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด ประเทศ
ขณะเดียวกันยังได้เพิ่มความปลอดภัยสูงสุด
หรือการเพิ่มรหัสการกดเงินโอนจ่ายเป็นเลขหกหลักด้วยกัน
โดยความปลอดภัยและความสะดวกจะช่วยกระตุ้นให้คนไทย
ชำระเงินผ่านช่องทางอิเล็กทรอนิกส์มากขึ้น
ลดการใช้ธนบัตรและเหรียญ

จะเห็นว่าเราเองเท่านั้นที่สามารถจะ ใช้แล้วก็จำมันได้
จากสิทธิประโยชน์ลดแลกแจกแถม

ยังถูกกว่าระบบการชำระเงินอื่นด้วย
สำหรับธนาคารกรุงเทพได้เปิดให้บริการทำบัตรเดบิต
โดยมีผู้สมัครที่ใช้บริการระบบนี้แล้วประมาณ หนึ่ง ล้านคน